คุณผู้ชมไปที่เกาะซีมิลันกันหน่อย
เมื่อวานนี้นักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวเยอะ
แล้วเขาไปเจอสิ่งน่าตื่นตาตื่นใจ

คือความโชคดีของคนที่ไปทะเลคือ

แล้วเขามาไหว้อยู่อย่างนี้

จริงจะบอกว่าเป็นทริปในฝันของคนดำน้ำเลยนะ

ใช่อันนี้เป็นภาพที่ถ่ายโดยนายวีรพงศ์จิตเปรม

เป็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจมากเลยครับ

ขณะที่เขาพานักท่องเที่ยวข้ามไปยังเกาะซิมิลันที่อำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงา
ก่อนถึงเกาะสักแปด ก่อนถึงเกาะสักประมาณแปดไมล์
ฝูงปลาโลมามาหนึ่งร้อยตัว
ทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กขนาด๑๒เมตร
กระโดดไหว้วนรอบเรือแบบนี้
เล่นน้ำโชว์นักท่องเที่ยวนะครับ
โอ้โหทั้งหมดนั้นคือมุ่งหน้าไปทางจากทิศใต้ไปยังทิศเหนือเยอะมาก
เขาจะไหว้บริเวณไปเกาะตาชัยแล้วก็หมู่เกาะสุรินทร์
ใช่ใหญ่จริงเพราะปกติเวลาเจอส่วนมากก็จะเจอสักห้าหกตัวประมาณนี้

ซึ่งครั้งนี้นับเป็นครั้งที่สามที่มีการบันทึกภาพแบบนี้ได้คือหายากมาก
ครั้งนี้มาเจอโลมาเป็นร้อยตัว
อารมณ์ว่าทางเดียวกันไปด้วยกันอะเนาะ

เพราะว่าจะทำให้ลักษณะนิสัยพฤติกรรมมันเปลี่ยนไป
เป็นการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเดี๋ยวมันจะหากินไม่ได้
นะฮะระบบนิเวศมันก็มีปัญหา
ไปขี่อะไรไม่ได้นะ ไม่ได้คุณมันไม่เหมือนในหนัง เออไม่ใช่ว่า
มันจะพาเราว่ายน้ำไม่ใช่ไม่ใช่แล้วก็อย่าไปทิ้งขยะ
เพราะว่าเห็นไหมเราเคยเห็นวานตายพอผ่าท้องมาขยะเต็มท้อง
ขยะทั้งนั้นเลย คือบางทีนั่งเรือไปเราแบบกินขนม หลายกิโลหลายตัน
ขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพยายามหาถุงหาอะไรใส่ขยะไว้เลย
เพราะบางทีเหมือนฉีกซองวางไว้บนโต๊ะอย่างนี้ลมทะเลมันแรงอะ
มันปลิวแล้วมันตกลงไปเราก็จะมองว่าเอ้ยตกไปแล้วว่าช่วยไม่ได้
ไม่ได้ตั้งใจไอ้ความไม่ได้ตั้งใจเนี่ยแหละคุณต้องตั้งใจ
แกะแล้วเก็บถังขยะใส่ถังขยะไปเลยอย่าปล่อยให้มันปิว
ต้องตั้งใจแบบนั้นก่อนที่จะมานั่งบอกว่าเออไม่ได้ตั้งใจนะ